สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามพบกับดิฉันวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
การแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่แปดที่ประเทศสิงคโปร์
วันนี้เป็นการชิงชัยเหรียญทองกันในวันแรกนะคะ
ซึ่งนักกีฬาไทยสามารถคว้าเหรียญทองได้แล้วค่ะ
เป็นผลงานของนักกีฬาวัยเพียงแค่สิบเก้าปีเท่านั้นเองค่ะ
อาเซียนพาราเกมวันแรกนะคะมีชิงชัยกันแปดสิบเหรียญทองค่ะ
ไฮไลท์ในช่วงเช้าคือการชิงชัยเหรียญรางวัลแรกของการแข่งขัน
จากวิวแชร์เรสซิ่ง แปดร้อย เมตรชายในรุ่น ที ห้าสิบสอง และ ที ห้าสิบสาม
ผลปรากฏว่าพงศกรแปรยอเด็กหนุ่มวัยสิบเก้าปีจากจังหวัดขอนแก่น
สปีดเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะคะทำเวลา หนึ่ง นาที สี่สิบเอ็ดจุดสามหก วินาที
แล้วก็เป็นเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งนี้ด้วย
โดยพงศกรก็บอกนะคะว่าเหรียญทองนี้ขอมอบให้กับคุณพ่อ
เนื่องในวโรกาสวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ค่ะ พอใจ ช นะที่พอใจ Distance of three point six eight. แล้วอีกสามวันที่เหลือรายการที่เหลือ Is Chin Ingin. ก็ จะทำให้เต็มที่ครับ เหรียญนี้จะเอาไปฝากใครบ้าง ไปฝากพ่อ
อัญชยาเกรดแก้วคว้าเหรียญทองไปครองนะคะ

อาเซียนพาราเกมเดิมค่ะ ด้วยเวลา หนึ่ง นาที เก้าจุดเจ็ดเก้า วินาที
ซึ่งถ้าสรุปเหรียญล่าสุดตอนนี้นะคะ ไทยคว้าไปแล้ว สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน และ ส อง เหรียญ ทองแดง ค่ะ A very good race from Monchai Ketkaew.